สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์นะครับคุณผู้ชมครับจับตาเตือนภัยเรายังคงเกาะติดเรื่องของความแปรปรวนลักษณะอากาศอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะเรื่องของสถานการณ์ฝนนะครับเพราะว่าหลังจากนี้ก็มีการคาดการณ์ว่าบางจุดบางพื้นที่ยังคงมีโอกาสได้เจอกับฝนฟ้าคะนองในช่วงสุดสัปดาห์นี้แต่ว่าต้นสัปดาห์หน้า
ครับหลายจุดเลยทีเดียวคาดการณ์ว่าปริมาณน้ำฝนนั้นจะลดลงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนี้มีผลแน่นอนต่อวิถีชีวิตดังนั้นประชาชนในแต่ละพื้นที่รวมไปถึงเกษตรกรนั้นจะต้องมีการเตรียมพร้อมรับมืออย่างไรบ้างเดี๋ยวเรามาตรวจสอบพร้อมๆกันนะครับก่อนอื่นต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปจน

ภาคกลางตอนบนดังนั้นประชาชนในบริเวณดังกล่าวสุดสัปดาห์นี้ต้องระวังเรื่องของฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่านะครับ แต่สิ่งสำคัญหลังจากนี้ครับก็คือต้นสัปดาห์หน้าก็คาดการณ์ว่าทั่วไทยนั้นปริมาณฝนจะลดลงแต่ละพื้นที่เกษตรกรจะต้องมีการเตรียมพร้อมรับมืออย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือก่อนนะครับจากการคาดการณ์ก็พบว่าในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือเจ็ดวันหลังจากนี้ฝนจะ

ผิวดิน โดยการปลูกพืชคลุมดินบริเวณแปลงปลูก และรอบโคนต้นพืชนะครับ โดยใช้วัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรเพื่อรักษาความชื้นภายในดิน ส่วนภาคตะวันออกครับ เจ็ด วันข้างหน้าเช่นเดียวกันครับ ปริมาณน้ำฝนนั้นมีแนวโน้มที่จะลดลงเกษตรกรควรที่จะให้น้ำแก่พืชอย่างเหมาะสม โดยเฉพาะพืช
ต่อประชาชนรวมไปถึงเกษตรกรในแต่ละพื้นที่ ดังนั้นการตรวจสอบสภาพอากาศแบบนี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญและก็จำเป็นเลยทีเดียวนะครับ ทั้งหมดนี้คือจับตาเตือนภัยครับ ผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์